คุณผู้ชมครับมาดูอุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตของคนในวงการบันเทิงนะครับ
แล้วก็ตลอดคืนที่ผ่านมาเนี่ยคนที่เป็นพิธีกรนะครับ
ชื่อดังอย่างคุณโอปอลคุณเจนนี่อะไรนะครับ
ก็มีการรายงานแจ้งถึงเรื่องอุบัติเหตุของคุณเซนติเมตร
ที่ไปประสบอุบัติเหตุที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงกลางคืนของเมื่อคืนนี้นะครับ
แล้วก็มีการส่งกำลังใจเข้าไปในโลกโซเชียลมาก
อยากให้คุณเซนติเมตรรอดตายจากอุบัติเหตุ
แต่ท้ายที่สุดนะครับตีห้า๓๐ที่ผ่านมา

แล้วก็ตอนนี้มีการเปิดคลิปวงจรปิดถึงวินาทีของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
เมื่อคืนนี้แล้วก็ตกลงไปในคลองชมประธานถนนคันคลองชมประธานเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี
ปากทางเข้าวัดอุโมงที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ทำให้นายโจ้สุภกิจเกิดซ้ำอายุสามสิบปี
ซึ่งเป็นเพื่อนของคุณเซนติเมตรเสียชีวิตนะครับแล้วก็เป็นคนขับรถ
แล้วก็คุณเซนติเมตรก็คือนายจตุรพัฒน์เข็มนาค
หรือเซนติเมตรอายุ ยี่สิบแปด ปี
ซึ่งเซนติเมตรเป็นพิธีกรรายการล้นตู้

ใช่แล้วก็มีคุณพิษกาชัยอีกคนหนึ่ง
แล้วก็คุณเซนติเมตรถือว่าเป็นสไตลิส
ดังนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมาทั้งคนในแวดวงพิธีกร
คนในแวดวงสไตลิสต์ก็ให้กำลังใจ
ส่งเข้าไปในโลกโซเชียลอยากให้คุณเซนติเมตรรอดชีวิต
เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะคุณ
รถของคุณเซนติเมตรซึ่งคุณโจ้เป็นคนขับ
ตกลงไปในคลองชมประธานในลักษณะหงายท้องแบบนี้
แล้วคนในรถก็จมน้ำถูกรถทับไว้แบบนั้นนะครับ

ปรากฏว่าคุณโจ้คุณโจ้สุภกิจเสียชีวิตแล้วในที่เกิดเหตุ

ทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะปั๊มหัวใจขึ้นมา
มีชีพจรอีกครั้งแล้วก็ถูกส่งเข้าโรงพยาบาล
แต่ปรากฏว่าตีห้าครึ่งมีรายงานออกมา
จากทั้งคุณเจนนี่ปานันแล้วก็เพื่อนในวงการ
บอกว่าคุณเซนติเมตรเสียชีวิตแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับมีภาพจากวงจรปิดบริเวณสามแยกทางไปวัดอุโมง

คุณผู้ชมจับตาดูสองคันนี้นะครับ

ส่วนรถของคู่กรณีคือรถสีดำที่ค้างเติ่ง

แล้วทำให้หลังคามันยุบแล้วก็ทับคนในรถ
ไม่ให้คนในรถสามารถที่จะออกมาได้
สาเหตุการเสียชีวิตหลักก็คือการจมน้ำเสียชีวิตนะครับ
โดยนางสาววิจิตราปุกบุญเรืองอายุ ยี่สิบห้า ปี
ก่อนเกิดเหตุระหว่างที่กำลังรอสัญญาณไฟ
เมื่อไฟเขียวเธอก็ออกรถตรงไป
แล้วเหมือนจะหักเลี้ยวขวาอย่างกระทันหันเหมือนกัน
ทำให้มันพุ่งชนกันนะครับ
ซึ่งคุณวิจิตราก็บอกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตกใจกับเหตุการณ์และไม่คิดว่าจะมีผู้เสียชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะ คือหนูอะขับมาแล้วติดไฟแดงใช่ไหม แล้วพอไฟเขียวอะ หนูอะจะตรง แล้วหนูเห็นพี่คันนี้ค่ะ เขาเปิดไฟเลี้ยว จะเลี้ยวมาทางเนี้ย หนูก็เบรกแต่หนู

แบบนี้นะ
เบรกไม่ทันอะหนูก็ตกลงไป อีกคันนึงอะ
คุณผู้ชมครับสำหรับเซนติเมตรหรือว่าเพื่อนเรียกว่าเมตร
ก็คือคนนี้คุณจตุรพัฒน์เข็มนาค
เธอเป็นสไตลิสต์มืออาชีพนะเป็นผู้คุกคลีอยู่ในแวดวงแฟชั่น
มาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยปี๓จนถึงตอนนี้เป็นเวลากว่าเก้าปี
สมประสบการณ์ในฐานะแฟชั่นสไตลิสต์ที่แต่งตัวให้ศิลปินดารา
แล้วก็นางแบบในวงการบันเทิงและแฟชั่นมามากมายนะครับ
แล้วก็มาจัดรายการล้นตู้ซึ่งคุณอาริยาก็เข้าไปดูนะ

ก็จะมี สาม คนมีคุณเซนติเมตร มีคุณพิชกาชัย แล้วก็มีคุณเจนนี่ปานัน
เออนะครับก็เพื่อนในวงการสไตลิตแล้วก็วงการพิธีกรเนี่ย
ก็แห่แสดงความเสียใจกับการเสียชีวิตของคุณเซนติเมตรนะครับ